กันต่อนะคุณผู้ชมนะคะสำหรับอดีตนางเอกดังคนนี้ค่ะ
คุณนิ้งกุลสตรีค่ะอย่างที่ทราบกันพี่นิ้งป่วยนะคุณผู้ชม
ตอนนี้รักษาตัวอยู่นะคะก็สภาพล่าสุดที่เห็นก็คือผอมลงนะคะ
เพราะว่าพี่นิ้งเนี่ยป่วยด้วยโรคไขกระดูกบกพร่องนะคะ
แล้วก็ต้องได้รับการรักษาตัวในโรงพยาบาลอย่างต่อเนื่องนะคะ
ล่าสุดค่ะวันนี้นะคะแม้ว่าร่างกายป่วยแต่ใจไม่ป่วยค่ะ
ขอร่วมทำบุญบริจาคเงินช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์นั่นเองค่ะ
โดยพี่นิ้งได้โพสต์ภาพแล้วก็พร้อมข้อความบอกว่า
พี่ใหญ่และนิ้งขออนุโมทนาบุญ
เงินทั้งหมดของทุกท่านที่ร่วมทำบุญส่งคุณพ่อทรงวุฒินะคะอินทรศักดิ์
ก็คือคุณพ่อของพี่ใหญ่สามีนั่นเองนะคุณผู้ชม
นะคะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ
เพราะว่าตอนนี้คุณนิ้งเป็นตัวแทนส่งมอบของให้กับศิริราชมูลนิธินั่นเองนะคะ
ซึ่งอย่างที่บอกไปค่ะเงินทั้งหมดนะคะเป็นเงินที่มาจากการร่วมทำบุญในงานศพของคุณพ่อ
ของพี่ใหญ่นะคะสามีของคุณนิ้งนั่นเองค่ะ
ซึ่งชาวเน็ตก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า
ขอให้ผลบุญนี้ส่งให้พี่นิ้งเนี่ยหายป่วยไวด้วยละกันนะคะ
ก็บันเทิงไทยรัฐก็ส่งใจให้พี่นิ้งหายป่วยไวด้วยนะคะ